โยต้าไทยพรีเมียร์ลีกก็ยกให้โกซุกิครับเป็นห้องเครื่องคนสำคัญ แล้วก็เป็นนักเตะผู้เล่นแห่งปีของทีมในฤดูกาล สองพันสิบห้า ครับ
ห้องเครื่องวัย ยี่สิบแปด ปีจากอัลยาอิช ยักษ์ใหญ่จากกาตาร์ที่ย้ายมาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้
ก่อนที่จะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมครับโดยมีส่วนสำคัญนำทีมซิลห้าแชมป์ภายในหนึ่งซีซั่นเป็นทีมแรกของเอเชีย
พร้อมกับสถิติงานลงเล่นทั้งหมดนะครับรวม ห้าสิบเอ็ด นัดยิง สิบสอง ประตูและ สิบ แอสซิสต์
โดยประธานสโมสรบุรีรำครับได้กล่าวว่าโกซูกิคือผู้เล่นแห่งปีของทีมบุรีรำ
เมนตัมเกมลุกและเกมรับของบุรีรำมีประสิทธิภาพมากกว่าที่ผ่านมา
สำหรับโกซุกิครับเพิ่งทำหนึ่งประตูสำคัญส่งให้ทีมในฤดูกาล สองพันสิบห้า จบผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
ผู้เล่นยอดเยี่ยมทวนาเมนต์ไปอีกด้วยครับ